สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ วันอังคารฝนแถวนี้ตกยัง
แถวบ้านน้องตกไหม ตรงนี้ไม่ตก ตกค่ะวันนี้ ตรงนี้ยังไม่ตก
แต่ลมแบบพายุ ลมพายุครึ้มเลยอะ ไม่แต่จะบอกว่าวันนี้แถวมีนบุรี
ลำลูกกาลูกเห็บตกนะคะ ลูกเห็บตกค่ะบ้านพี่คนรถ ใช่
วันนี้เขาบอกอยู่เขาอยู่มีนบุรี คนที่บ้านบอกเลยว่าลูกเห็บตก ใช่แถวนู้นอะดอนเมืองอะไรฝั่งนู้น
เฮ้ย ใช่ แต่เรารอฝนอยู่เนาะ แต่อากาศ ฝนตกนะพี่ในบางส่วน
จริงแค่จากแบบว่าเรียบทางด่วนนะคะมาบ้านรถเมย์ขยับ
เข้ามาลาดพร้าวนิดนึงไม่ตกแต่ตรงแบบเซ็นทรัลอีสวิลตกหนักมาก
ถล่มเลยใช่ป่ะ ใช่ตรงเนี้ยเหมือนเขาบอกว่าลม พัดออก นี่ไม่มีเลย เดอะมอลล์บางกะปิเลย
ตกหมดเลย แต่ฟ้าร้องคลืนแบบอุ้ยฟ้าร้องแบบเลื่อนลั่นมาก
ว่าหนูแจ้งความนะแม่ หม้อแปลงระเบิดตุ้มเลยค่ะ ร้อนก็ยิ่งกว่า จริงเหรอ
ด้วยแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ลมแรงมากจริงจริง
ล่วงลงมาเลยค่ะ โอ้โหลมแรง คือแบบเอาง่ายๆว่าลมแรง ใช่
ก็คือตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาบอกอยู่แล้วว่า ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก นี้ก็คือจะมีพายุฝน
ก็เรียกว่าพายุแบบมากระหน่ำเลยตอนแรกเนี่ยจริงถ้ากรุงเทพจะมีผลกระทบจริงคือยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็คือวันนี้
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อย่างที่บอกเนี่ยฮะประเทศไทยเราไปโฟกัสเขาเข้าที่จังหวัดกับพายุฤดูร้อนก่อนดีกว่า
เขาบอกตอนนี้ จริงๆแล้วยี่สิบห้า ยี่สิบหก เมษายนเนี่ยประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
แน่นอนฮะวันนี้คนรอคอยกันคือฝน แต่ปรากฏว่าโอ้โห พายุมันแรง ฝน
มันเกิดความเสียหายกับบ้านเรือนประชาชนเยอะพอสมควรนะครับ
ลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บเนี่ยตกบางแห่ง น่ากลัวคือฟ้าผ่า
เขาบอกว่ามีฟ้าผ่าเกิดขึ้นในบางพื้นที่เนี่ยณวันนี้
เราขอเตือนประชาชนให้ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน

เราไม่ค่อยได้เจอกันเนอะ ใช่ค่ะส่วนใหญ่แบบเจออีสานเจอเหนืออะไรอย่างนี้เนาะ
วันนี้เชียงรายเชียงใหม่ลำพูน เขาก็แอบดีใจที่ฝุ่นมันหายไป
แต่ก็ขนาดเดียวกันเขาก็เจอแบบโอ้โหพายุอะ
บ้านเรือนหลังคาพังกันเยอะพอสมควรนะฮะณวันนี้ที่ลำปางเป็นยังไงแองจี้
โอ้แม่ก็ตกใจเหมือนกัน นี่ไงแม่ เนี่ย นี่บ้านพี่มด หูลม หอบเต็นท์
นี่ฉะเชิงเซาแม่นี่ นี่ฉะเชิงเซา ปลิวแบบ เป็นอย่างเงี้ยคล้ายๆกันแม่
ต้องแบบสวดมนต์กันเลยอะ โอ้โหถล่มหมดแล้วเต็นท์ ไปแล้วอะ
นี่ที่ฉะเชิงเซานะฮะ ตายแล้ว อันนี้ปลาจีนบุรีต่อที่ปลาจีนไหมอะ
อันนี้ปราจีนบุรี คือเอาง่ายเราไปไล่ที่ภาคเหนือเกือบหมดเลย
เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพยาวน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชร
พิจิตรพิศนุโลกเพชรบูรณ์อีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลย
หนองคายบึงกาล นะฮะนครพนม ชัยภูมินครแก่นมุกดาหารยโสธร
อำนาจเจริญนครราชศรีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี
ภาคตะวันออกเมื่อกี้ที่เราให้คุณดูไปปราจินบุรีสะแก้วฉะเชิงเทรา
ชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดภาคกลางจริงจริงแล้ว
วันนี้นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาธกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทอง
พระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมกรุงเทพมหานคร
วันที่ยี่สิบหกเมษาเตรียมตัวนะฮะที่เราบอกกันอยู่เนี่ยนะฮะ ครับ พรุ่งนี้เหรอคะ
ก็แม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายพรุ่งนี้ยังต้องระวังกันอยู่นะครับ
ลำพูนลำปางพยาว น่านแพร่อุตรดิตถ์ ตากสุโขทัย
แพงเพชรพิจิตรพิศนุโลกเพชรบูรณ์ อีสานยังเหมือนเดิม ทั้งอีสานตอนบน
สานตอนล่างระวังเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นเลยหนองคายหนองบัวลำพู
อุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นมุกดาหาร มหาสารคามร้อยเอ็ดยะโสธร
แต่ละพื้นที่วันนี้เราเชื่อว่าส่งรายงานกันมาหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างส่งคลิปมาหน่อย
ว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวถ้าคลิปไหนเราเอาขึ้นได้เราก็จะเอาขึ้นให้คุณดูว่าอันนี้คือพายุฤดูร้อนในบ้านของคุณจังหวัดของคุณนะฮะ ค่ะ
ครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาฏกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีรบบุรีสระบุรี
สิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสากรนครปฐมและกรุงเทพมหานคร
พรุ่งนี้พายุฤดูร้อนยังอยู่ค่ะยังอยู่แล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ย
นะฮะนครนายกปราจินบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
สองวันนี้เป็นวันที่กรมอุตุอุตุเขาบอกเลยฮะว่าพายุฤดูร้อนเข้าแน่นอน
แล้วเห็นชัดเจนเลยเพราะว่าสภาพอากาศวันนี้ก็คือดูแปรปรวนอยู่
แต่มีบางที่ยังบอกว่าร้อนยังร้อนมากอยู่ค่ะมันอาจจะตกไว้ทั่วฟ้าเนอะ

แต่ว่าเชียงรายเงียบกริ๊บอย่างนี้ค่ะ

ใช่ไหมตอนนี้แต่ละพื้นที่เขาบอกว่าแต่มันไม่มีฝนไง

ทุกคนเรียกร้องฝนเนอะ สังเกตไหม

คือเขาสงสารความร้อนแม่เนอะ ร้อน
ร้อนมัน ร้อนมันก็ปะทุไปหลายอย่างไฟก็ ใช้เยอะฝุ่นเข้ามา ฝุ่น
ภาคเหนือที่เราผ่านมาเนี่ยให้เราอ่านทุกวันมันก็จะหมดเวลาทุกวัน
เพราะว่าฝุ่นเนี่ยสองเดือนที่ผ่านมาต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ช่วยเลย
มันไม่ได้ลดลงแต่โอเคละฝนช่วยเรามาทีนึงเห็นยอดดอยอินทนนท์ทีนึง
เห็นยอดดอยสุเทพหน่อยถูก ต้องไหม วันนี้เขาก็เลยบอกเฮ้ยภาคเหนือเขาต้องการฝนแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้มาฝนอย่างเดียวไง บ้าน เรือนพี่ น้องแบบว่าโอ้โห หนัก จริงๆแต่ละพื้นที่ ดูแลกันด้วยนะฮะเพราะ ว่าหลังคา ค่ะ พอมันเป็นพายุมัน ก็สร้าง ผลกระทบอีกอืมอืม ใช่ พังอืม
หลายบ้านไปแล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ก็แอบเออแอบ happy แล้วไหมเนาะ แอบ happy เรื่องของค่าไฟนิด
เพราะว่าจริงต้องบอกว่ามีมาตรการออกมาสองมาตรการด้วยกันคือ ยังไงคะยังไงคะ
เนี่ยคืออะไรบ้างคือคอรมอลเนี่ยเขาบอกว่าเขารับทราบปัญหา
เรื่องของค่าไฟที่มันแพงขึ้น แต่ประชาชนตอนนี้เนี่ยก็คือมัน
ดังนั้นเราก็เห็นว่ามีความจำเป็นสำหรับเรื่องของมาตรการช่วยเหลือ
แบ่งออกเป็นสองมาตรการด้วยกันหนึ่ง
มาตรการต่อเนื่องของกระทรวงพลังงาน
ที่มีการดำเนินการอยู่ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อย

ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนต้องลองไปดู

บินมาเนี่ยคุณลองดูหน่อยว่าคุณใช้ไฟเนี่ยเดือนนึงเนี่ยกี่หน่วย

ก็คือให้ส่วนลดแบบขั้นบันได
สำหรับงวดเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงเดือนสิงหาคมนะคะ
โดยกำหนดให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าแยกเป็น
ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟระหว่าง หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือน
อันนี้ค่ะก็จะให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วย
โดยมีผลต่างค่าไฟฟ้าตามสูตรการปรับอัตราค่าไฟฟ้าอัตโนมัติ
เรียกเก็บแล้วก็ส่วนลดหนึ่งบาทสามสิบเก้าสตางค์ต่อหน่วยนะคะ

สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สามร้อย หน่วยต่อเดือน

อันนี้ก็จะให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน หกสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วย
เรียกเก็บแล้วก็ส่วนลด ยี่สิบหกบาทสามสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย
ลองเช็คดูนะคะว่าคุณอยู่

อันนี้ก็คือ๑๕๑๓๐๐หน่วยต่อเดือนนะคะ

ส่วนมาตรการที่สองคือมาตรการช่วยเหลือประชาชนระยะเร่งด่วนเลย
อันนี้เป็นมาตรการช่วยเหลือประชาชนในส่วนของค่าไฟ
โดยกำหนดให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม
รอบบินก็คือเดือนพฤษภาคมนะคะ
ซึ่งเป็นช่วงเดือนที่มีสถิติความต้องการไฟฟ้าสูงสุดของประเทศเลย

เพื่อเป็นการลดภาระของประชาชน

บินเดือนพฤษภามันก็จะเป็นของเดือนเมษา
มันมันคือส่วนใหญ่แต่ละบ้านอะที่อยู่กันสามสี่คนอะ
ที่ที่มีการช่วยเหลือก็คือ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ช่วงหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสามร้อย

หน่วยบ้านคุณใช้กี่หน่วย
ก็ถ้าเกิดบ้านที่อยู่อาศัยก็ไม่เกินสามร้อยหน่วยแม่

ถ้าเกิดเป็นบ้านคนที่แบบอยู่กันแบบสามสี่คนห้าคนอะไรอย่างนี้
ของพี่สามคนก็เกิน
นี่อยู่ห้า ต้องถามอะ เกินไหม ไม่ต้องดู
คุณไปดูเอาง่าย วันนี้ จ่ายเงินแต่ว่าไม่ได้ถ้าออกไปทำ

ได้นะแต่ที่บ้านสามอยู่บ้านตลอดทุกวัน
แบบคุณแม่คุณลุงคุณป้าอะไรอย่างนี้
มันก็คือเอาง่ายวันนี้คือช่วยผู้ที่มีรายได้น้อยก่อน

ในช่วงที่ผ่านมามาตรการกระทรวงพลังงาน
ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา

มันมีมาตรการนี้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว

แต่พอดีว่ามันปะทุมากช่วงเดือนนี้
ก็แสดงว่าคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน
ใช่เขาได้เขาได้การช่วยเหลือเรื่องค่าไฟอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้คือเขาอาจจะช่วยเหลือของคนกลุ่มคนทั่วไปที่ไม่ได้บัตรนั้น
แล้วก็มันมีของค่าไฟเพิ่มขึ้นมา
แต่ที่จริงแล้วคอมแอร์ส่วนใหญ่คนก็จะไว้ ตามหมู่บ้าน
เราก็จะเห็นว่าบ้านใครเปิดแอร์ถูกต้องไหมเวลาขับรถเนี่ย
คุณดาโก้บอกว่าผมอยู่คนเดียวยังสี่ร้อยหน่วยแล้วครับ

พี่ถึงว่าสามร้อยหน่วยมันคือตอบโจทย์อะไร

บางคนบอกสองคนห้าร้อยหน่วย

ฉันทำงานบ้านแม่คือโรงงานขนาดย่อม

อันนั้นก็ต้องสู้กันไปก่อน
ถูกต้องไหมฮะ ใช่ มีคนส่งมาเจ็ดร้อยหน่วยบ้าง

สมมุติมีลูกสองคนเปิดแอร์สองห้อง

แต่ข้างบนแล้วแต่ว่าห้องคือแอร์มันก็ตัวใหญ่ไง

บางทีมันช่วงนี้อากาศมันร้อน

คุณนวัดอิสระไกรศรี

เอาล่ะหนูในฐานะคนสนิทคุณชูวิทย์

ที่เหมือนเป็นแบบว่าทนายตั้มกับผู้หญิงคนนึงอยู่ที่สนามบิน
แล้วก็มีคนยืนเรียงแถวยกมือแบบสวัสดีต้อนรับอย่างนี้เลยนะ
แล้วก็มีตำรวจสองนายอยู่ในชุดเครื่องแบบด้วย
กระเป๋าให้แบบผู้หญิงอะไปแบบเหมือนเหมือนดำเนินการให้ที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ย
คุณชุวิตก็บอกว่าทนายผู้ยิ่งใหญ่เป็นเด็กในคาถาของเทพจอจานวันนี้ดูดิ
แล้ววันนี้คุณชุวิตก็เลยนี่ เข็นกระเป๋าเดินทางไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อ๋อเข็นกระเป๋า
บอกว่าโอ๊ยผมแก่แล้วเนี่ยไม่รู้จะมีตำรวจคนไหนมีเซอร์วิสไหม
ใจดีมาช่วยผมเข็นกระเป๋าไหมเนาะ
เพราะว่าจากเคสนี้คือหลังจากคุณชูวิทย์โพสต์คลิปนี้ไปเนี่ยเห็นไหมคะมีคนมายืนรอต้อนรับ

เครื่องแบบเต็มยดเลย
คุณชุวิตบอกว่าทนายตอผู้ยิ่งใหญ่นี่ถึงขั้นตำรวจมารับใช้เลยเหรอ
ทนายตั้มมาคอมเมนต์เสียกลับในคอมเมนต์บอกว่า
แม้ไปดูดคลิปลูกความผมมาพี่คงจะมีความสุขมากเนอะ
แล้วก็บอกว่าพอดีจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เดินอยู่ที่สนามบิน

เขาก็เลยมาช่วยตามภาษาคนมี service mind ที่ดี
คือแบบมีใจบริการที่ดีอะไรอย่างนี้

เป็นคลิปเสียงคุณชูวิทย์ฝากลูกชายคือเติมตระกูลให้ไปเป็นทหาร
คุณชุวิตก็เสียกลับตอบว่าแม่นึกว่าจะเอาอะไรมาสู้
คลิปนี้คลิปเก่าแล้วนะสื่อเขาเล่นกันไปนานแล้ว

แล้วก็เมื่อวานเนี่ยคุณชุวิตก็ประกาศไว้บอกว่า

ตอนแรกก็คิดเอ๊ะเทพจอจานเขาหมายถึงใคร
แล้วก็บอกเอานี่ไงเทพจอสนิทกันถึงขั้นตำรวจ
ยังไม่กล้าเกรงบารมีแล้วก็พูดทำนองว่า
บิ๊กตำรวจใหญ่กับทนายหิวแสงคิดดูแล้วกันว่า
ใครใช้ประโยชน์จากใครอะไรอย่างนี้อันนี้คือสิ่งที่คุณชูวิทย์โพสต์นะคะ
อันนี้คือล่าสุดเมื่อวานนี้ ใช่เทพจอจานกับทนายตั้ม
ส่วนวันนี้ พูดบิ๊กโจ๊กพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว บิ๊กโจ๊กต้องออกมาพูดเลยนี่
ท่านออกมาพูดบอกว่าเฮ้ย ผมสนิททั้งคุณชูวิทย์ เออ
นิททั้งทนายตั้ม และสนิทกับทนายคนอื่นอีกหลายคน
เขาทะเลาะกันไม่เกี่ยวกับผม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
ซึ่งจริงอย่างในโพสต์คุณชุวิตเขาก็พูดทำนองให้คิดว่า
ตกลงใครใช้ประโยชน์จากใครยังไงกันแน่
ขอสะกิดเตือนบิ๊กโจ๊กตำรวจด้วยกันกลิ่นมันไว
ทิมได้เป็นทิมก็รู้อยู่ว่ามีคนจองกระถิ่นยาวอะไรแบบนี้
เป็นห่วงนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ขึ้นเพราะเด็กวานซืนน้ำพึ่งหยดเดียว
อันนี้คือเหมือนเขียนเตือนบิ๊กโจ๊กทีนี้เมื่อวานคุณชูวิทย์บอกแล้วว่า
เดี๋ยววันนี้จะมายื่นหนังสือให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย

แล้วก็แสดงเชิงสัญลักษณ์บอก
ผมแก่แล้วมีใครตำรวจคนไหนจำหน้าผมได้
และจะมาช่วยผมเข็นกระเป๋าไหมเนาะ

อยากจะให้มีการตรวจสอบ
ตำรวจท่องเที่ยวทั้งสองนายในคลิป

อยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า อืม

ถ้าอยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่

สาม ถ้าไม่ได้อยู่ในระหว่างเวลาปฏิบัติหน้าที่

หรือได้รับคำสั่งจากใครมาหรือเปล่า
และสี่ทุกครั้งที่ทนายตั้ม

ตรวจสอบสัมภาระตรงจุดที่ต้องสำแดงของ
กระเป๋าเอ่ยเสื้อผ้าเอ่ยเลยมีการตรวจสอบหรือเปล่า
เพราะเห็นว่าแฟชั่นทนายตั้มนี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะ
มีนาฬิกาปาเต้ฟิลิปราคาหกล้านบาทบ้างล่ะ

อันนี้คือสิ่งที่คุณชูวิทย์อยากให้ตรวจสอบทนายตั้ม

ศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นตัวแทนมารับหนังสือจากคุณชูวิทย์นะคะ
ซึ่งจริงโฆษกสตชบอกว่า
เรื่องนี้พบตรรับรู้ตั้งแต่คลิปแรกที่คุณชูวิทย์ปล่อยมาเมื่อวันเสาร์แล้วล่ะ
ซึ่งพบตรก็สั่งการด่วนลงมาเลย

ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงเป็นตำรวจของท่องเที่ยวจริงไหม
มีใครสั่งมาหรือเปล่าปฏิบัติโดยมิชอบหรือเปล่า
ไล่ตรวจสอบมาให้ละเอียดที่สุด

ให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่แล้วก็รายงานผล

เราไปฟังเสียงคุณชูวิทย์สักนิดนึงไหมฮะ ไม่เรียกตำรวจช่วยเขียนบ้างหรอครับ นี่ไม่มีไง
ตำรวจเราเนี่ยต้องรับใช้ประชาชน

จะไปนั่งยกให้
ถ้าเป็นผู้ใหญ่จริงจะไม่ว่าเป็นคนแก่

แต่คนที่มันเป็นทนายเด็กและมันสนิทกับใคร
เดี๋ยวผมก็จะเอารูปมาเปิดให้ดูเรื่อย

เดี๋ยวผมจะเอารูปมาเปิดให้ดูเรื่อย
ก็เกี่ยวกับทนายตั้มเนี่ยเหรอ
พูดแบบนั้นเหมือนมันเงียบไปแป๊บนึงแล้วเนาะ ใช่
หายไปนานแต่ไม่หายไปเลยนะคะ

โจ๊กก็เลยออกมาเหมือนกับขอชี้แจงหน่อย
เพราะว่ามีการถูกพาดพิงใช่ไหมคะ
บิ๊กโจ๊กเนี่ยก็เลยบอกรองพบตรเนาะบอกว่า

เนี่ยเป็นเด็กคุณทนายตั้มเป็นเด็กคาถาของเทพจอจาน

เขาก็รู้จักกับทนายตั้มก็สนิทมานานแล้ว

กับทนายคนอื่นผมก็สนิทเหมือนกัน
คือไอ้ภาพที่ออกมาที่ว่ามีการเอาเค้กวันเกิดไปให้เนี่ยนะ
มันเป็นงานวันเกิดภรรยาบิ๊กโจ๊กเมื่อห้าปีก่อน
ซึ่งงานนั้นก็ไม่ได้จัดใหญ่นะจัดเล็กนั่นแหละ
แล้วก็ไม่ได้บอกใครเพียงแต่ว่าทนายตั้มเขารู้
เขาก็เลยมาอวยพรเพราะเห็นว่าก็สนิทกันมานาน
ตั้งแต่สมัยตอนนู้นทำคดีทุจริตอะไรสักอย่าง
แล้วทนายตั้มเนี่ยเอาข้อมูลมาให้นะคะ
แล้วบิ๊กโจ๊กยังบอกด้วยว่าคือตำรวจเนี่ยต้องบอกก่อนนะ
ว่าตำรวจต้องรู้จักกับคนมากหน้าหลายตา
เพราะตำรวจต้องรู้จักคนเพื่อข้อมูล
ไม่เหมือนศาลที่ต้องวางตัวศูนย์รู้จักใครไม่ได้
เพราะว่ามันมีกระบวนการเรื่องของคำว่ายุติธรรมอยู่
เดี๋ยวมันจะเกิดเป็นข้อคอรหาแต่ตำรวจเนี่ยไม่ใช่
ตำรวจต้องรู้จักหลากหลายเพื่อจะได้ดูข้อมูลต่างนานา
แล้วเขาก็เลยบอกว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
ในเรื่องที่ถูกกล่าวหาหรือว่าพาดพิง

ในลักษณะเหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเท่านั้นเอง
โจรจะคนดีตำรวจก็รู้จักหมดกินข้าวถ่ายรูปด้วยกันได้หมดนั่นแหละ
แล้วอีกอย่างคือทนายตั้มก็ไม่ได้มีอิทธิพลมากมายอะไร
ขนาดที่ผมจะต้องไปเกรงใจหรือจะต้องสั่งลูกน้องให้ไปรับใช้ดูแล

แต่ละภาพที่ปล่อยมา เขาบอกว่าสนิทสนมกันใช่ค่ะ คุณชูวิทย์ปล่อย สนิทสนมกันอย่างเงี้ยเหรอ อันนี้คือคุณชูวิทย์ปล่อย
แต่บิ๊กโจ๊กบอกแล้วนะว่าตำรวจสองนายในคลิปอะ ไม่ใช่ลูกน้องเขา
เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวกับเขาอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นผู้บังคับเออไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจสองนายนั้น

คือบิ๊กโจ๊กออกมาชี้แจงว่าเขาไม่เกี่ยว แต่ก็ไม่รู้สินะ อืม
ก็รอดูภาพต่อไปคุณชูวิทย์เขาว่ายังไง
จะเปิดภาพออกมาเรื่อยๆ คุณชูวิทย์บอก ผมจะปล่อยภาพออกมาทยอยเปิดออกมาเรื่อยๆก็ไม่
ถ้าดูจากโพสต์ที่คุณชูวิทย์เขียนเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าสนิทกันจริงช่วยเหลือกันจริง
หรือว่ามีการใช้ภาพในความสนิทสนมเชิงพี่น้องนี้ไปแอบอ้างหรือเปล่าว่า
รู้จักกับคนใหญ่คนโตนะอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่า
คือนัยยะของคุณชุวิตที่เขียนมาในโพสต์เนี่ยก็เป็นนัยยะแบบนี้
ก็เลยไม่สามารถฟันทงได้ค่ะว่าตกลงแล้วคือยังไงแบบไหน
แต่ที่แน่ก็คือพบตรสั่งให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว

อีกกรณีหนึ่งก็ต้องบอกว่าพบตรเองก็ลงมาดูเรื่องนี้กันแบบว่าชัดเจนเลยนะคะ
คือมันเป็นเรื่องราวของนางสาวสิริพรขันวงหรือว่าคุณก้อย
คนนี้อายุสามสิบสองปีเป็นเท้าแชร์เป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
แล้วเขาก็เป็นลมเสียชีวิตปริศนา
ขณะที่เขาเดินทางไปทำบุญกับเพื่อนสนิทเขา
แม่น้ำแม่กรองที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
ทีนี้ตัวคุณแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขามีการเข้าไปร้องทุกข์กับตำรวจกองปราบให้ไปตรวจสอบหน่อย
เพราะมันเห็นความผิดปกติเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวเขา
และเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรม
โดยมีนางสารารัฐรังศิวุฒาพรหรือว่าแอม
ซึ่งแอมเนี่ยค่ะเป็นอดีตภรรยาของตำรวจระดับรองผู้กำกับในพื้นที่จังหวัดราชบุรี
เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตครั้งนี้
ซึ่งล่าสุดเนี่ยค่ะพบตร พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัส
ก็มีการสั่งการนะคะให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผบตรเนี่ยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนางสาวสรารัตน์หรือว่าแอม
ผู้ต้องหาตามไหมจับสารอาญาในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
พร้อมกับของกลางค่ะเป็นขวดไซยาไนท์
ซึ่งก็เป็นหลักฐานสำคัญนะคะที่เชื่อว่า
นางสาวสารารัฐหรือว่าแอมเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคุณก้อยจริง
โดยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสามารถจับกลุ่มตัวนะคะได้ที่ศูนย์ราชการจังหวัดกรุงเทพนี่แหละค่ะ
อยู่แจ้งวัฒนะซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้น
เขาพบว่าน่าจะมีเหยื่ออย่างน้อยเจ็ดถึงเก้ารายเลย
ที่เดินทางไปกับตัวผู้ต้องหาแล้วก็เสียชีวิตขณะที่อยู่ด้วยกัน
หรือบางทีก็คือเสียชีวิตหลังจากที่หมดสติไป
ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพิสูจน์ทราบการตายของผู้เสียชีวิตแต่ละราย
แล้วทราบว่าในจำนวนนี้นะคะก็คือมีตำรวจหญิงที่เสียชีวิตด้วยอีกสองราย
หนึ่งในนั้นเป็นนายตำรวจระดับสารวัตรเลยค่ะ
โดยพบว่าหลังจากการเสียชีวิตเนี่ยผู้ตายเขามีทรัพย์สินหายไปประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
คือโดยส่วนใหญ่ที่เห็นมาเนี่ยอย่างของคุณก้อยเองก็คือเสียชีวิตก็คือทรัพย์สินหายไปเหมือนกัน
กระเป๋ารู้สึกว่ามีเงินอยู่สามสี่หมื่นบาทโทรศัพท์มือถือก็หายไป
แล้วเขาให้สัมภาษณ์บอกเอาไปทิ้งแล้วเพราะไม่อยากจะข้องเกี่ยวเพราะไม่เห็นด้วยที่เพื่อนมีกิ๊ก
นี่แหละคือดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องมีการไปเช็คหลักฐานต่างนานาสำหรับเหยื่อรายอื่นด้วยว่าเสียชีวิตยังไง
แล้วก็อย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะก็มีตำรวจที่เป็นระดับสารวัตรที่มีแบบทรัพย์สินหายไปคนนี้แสนสี่ ค่ะ
ส่วนเรื่องของสามีตำรวจของผู้ต้องหาเนี่ยค่ะก็คือเขาบอกว่าจะรู้เห็นเกี่ยวกับการกระทำความผิดของแอมหรือเปล่าเนี่ย
เท่าที่ตรวจสอบตอนนี้บอกว่ายังไม่พบ ส่วนว่ามันเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ตอนนี้ชุดจับกลุ่มก็มีการพิสูจน์ทราบจนพอจะทราบรายชื่อของเหยื่อค่ะ
อย่างที่บอกว่า หกถึงเก้า รายเลยเนี่ยอันนี้เขาเขาทราบรายชื่อเกือบจะครบละ
จากนี้ก็จะมีการประสานงานให้กองพิสูจน์หลักฐานโรงพยาบาลตำรวจมีไปแบบหาหลักฐานต่าง
เพื่อที่จะพิสูจน์นะคะว่ามันเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของเหตุฆาตกรรมรายอื่นด้วยหรือเปล่า
นอกจากนี้ก็จะมีการดำเนินคดีเพิ่มเติมในข้อหาเรื่องของลักทรัพย
เพราะอย่างที่บอกฆ่าผู้อื่นในเจตนาเนี่ยคุณโดนอยู่แล้ว
แล้วมันมีของหายก็จะมีเรื่องของคดีชิงทรัพย์
เพราะการกระทำของผู้ต้องหาค่ะ ประสงค์ชัดเจนต่อทรัพย์ของผู้ตาย
และหากพบว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับเหยื่อรายอื่น
เขาจะถือว่าอันนี้เป็นฆาตกรต่อเนื่องด้วยนะคะ

หมายจับ หมายจับเคสคุณก้อยที่ออกมาก็คือเรื่องลักทรัพย์ แสดงว่าทำมาหลายครั้งแล้ว
ตอนแรกก่อนเพราะตอนนี้กำลังหาความเชื่อมโยงอยู่

ใส่อะไรลงไปให้เขาไปกินหรือเปล่า

ลักษณะของแบบการเสียชีวิตของคนอื่นเนี่ย
คือก็คือบางทีอย่างที่บอกไปเนี่ยอะ หมดสติปุ๊บแล้วพาไปส่งโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตบางรายก็คืออยู่ด้วยกันเลยแล้วเสียชีวิตเลยก็มี
พิสูจน์ศพพบไซยาไนฮะ เขาบอกสาววูบจับปริศนาเนี่ยเขาผ่าพิสูจน์ออกมาปุ๊บเจอไซยาไนท์จริงๆน้อง ใช่ค่ะ
คือเป็นสารเคมีที่ใช้ชุบโลหะเนี่ยเข้าสู่ทางร่างกาย
มันก็จะหมดสติเป็นลมชัก คือไซยาไนท์เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือยาพิษ
ใช้คำนี้ดีกว่าคนจะชอบแบบใช้คำนี้กันอะ
ว่าแบบเออไซไนท์คือมันอันตรายถึงชีวิตอะกินก็คือตาย
คุณดูนะฮะสองปีที่ผ่านมาคดีตายปริศนาทั้งหมด หก คดี เจ็ดศพนะฮะ หกคดีเจ็ดศพ
ผู้หญิงคนที่จะเป็นคนทำคนเดียวเลยหรือเปล่าไม่รู้ก็ต้องรอตำรวจก็ออกมาบอก
เพราะว่าตอนนี้เขากำลังหาความเชื่อมโยงใช่ไหมน้อง
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้คือจริงเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดคุยกับครอบครัวของเหยื่ออย่างน้อยเนี่ยหกครอบครัว แล้ว อืม
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งพฤติการก็เหมือนที่พี่เมย์บอกมาว่ามันเหมือนกันทุกเคสเลย
คือก่อนตายเจอกับแอมแล้วก็ไปทำบุญบ้างล่ะไปไหนมาไหนด้วยกัน

ใช่แล้วหลังจากนั้นมีทั้งที่แบบเสียชีวิตตรงนั้นเหมือนเคสคล้ายคุณก้อย
หรือกลับไปถึงบ้านแล้วย่ากับแอมกลับไปถึงบ้านแล้วไปเสียชีวิตที่บ้านก็มีเหมือนกัน
แต่ว่าส่วนใหญ่คือเงินหายบ้างอะไรบ้างอย่างกรณีเคสตำรวจนะคะ
เหมือนคุยกันเรื่องว่าจะตกลงว่าจะคืนเงินกัน
แล้วพอไปถึงปุ๊บปรากฏเอามูบหมดสติไปก่อน
สุดท้ายแล้วเงินที่ตำรวจหญิงเอามาอย่างนี้ก็คือหายไปพร้อมกับแอม
คือส่วนใหญ่เงินจะหายไปด้วยทั้งทั้งเจ็ดศพเลย
ทั้งเจ็ดศพคือเขาบอกว่าเนี่ยความเชื่อมโยงภายในสองปีนี้มันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ย
ต้องไปเจอกับเขาก่อนเจอเขาปุ๊บสักพักนึงก็จะมีของหายแล้วก็จะตาย
คือตัวตัวกรณีของคุณก้อยเองเนี่ยคือแม่เขาสงสัยไง อืม
มันเป็นเหตุสงสัยขึ้นมามันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ออกมาแบบพูดกัน ใช่คือ
เพราะจริงก่อนหน้านี้ต้องสองปีที่ผ่านมาทำไมมันไม่เป็นประเด็นขึ้นมา
คือจริงๆเคสนี้เพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิดด้วยค่ะแล้วมันเห็นพฤติการของเขาชัดเจนว่าเฮ้ย คือดูลุกลี้ลุกลนแปลกๆดูมองไปจุดที่เพื่อนลงไปปล่อยปลาแล้วจังหวะที่เพื่อนเป็นลมไปแล้วว่าคนแถวนั้นเขาวิ่งกรูเข้าไปช่วย ตัวเองเห็นตัวเองไม่ลงไปช่วยแล้วก็เดินกลับไปที่รถวิ่งกลับไปที่รถแป๊บนึงเสร็จปุ๊บทำไม
เดินลงไปเหมือนจะลงไปช่วยแล้วก็เดินกลับขึ้นมาขึ้นรถแล้วขับออกไปเลยบอกว่าอ๋อไปกระถิ่นที่อีกจังหวัดหนึ่ง

เราลองดูภาพเหตุการณ์เนี่ยชัดเจนเลยกล้องวงจรปิด
เนี่ยคือตอนที่เพื่อนจะลงมาปล่อยปลาแล้วเขาบอกเขาจะไปห้องน้ำ
แล้วเขาก็เดินข้ามไปอีกฝั่งนึงแต่ดูไล่จากกล้องวงจรปิดแล้วอะค่ะ
เขาเดินวนไปวนมาอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามอะไม่เห็นเดินเข้าห้องน้ำอะ
แล้วก็พยายามชะโงกมองมาดูอีกฝั่งหนึ่งจนกระทั่งคุณก้อยเดินลงไปข้างล่าง

ใช่ซึ่ง จุดที่เนี่ย ค่ะบันไดตรงเนี้ยพอเดินลงไปเสร็จปุ๊บอะมันจะมีเหมือนเป็นพื้นที่ยื่นออกไปในน้ำแล้วปล่อยปลา ได้ตรงนั้น เลยคือมันไม่ได้เดินออกไปจากตรงบันไดเนี้ยไกลขนาดนั้นนะคะ เดิน หิ้วปลาไปอยู่ปล่อยปลา
แล้วตอนจังหวะที่ล้มเป็นลมลงไปเนี่ยกล้องวงจรปิดก็จับได้และเห็นเลยว่าเนี่ยพี่วินที่อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวลองดูตรงนู้นนะเห็นไหมเนี่ยนั่นคือคุณก้อยถุงขาวๆเห็นไหม
แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยล้มลงไปแล้วเห็นไหมคะ ล้มลงไปเสร็จปุ๊บคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยวิ่งไปวิ่งไปเสร็จปุ๊บพี่วินเห็นพี่วินที่อยู่บนเนี้ยก็วิ่งตามไปช่วยเหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะ อ่า
เมื่อกี้ เมื่อกี้ยังไม่ล้มเมื่อกี้ยังไม่ล้มเนี่ยกำลังจะเป็นลมนี่เห็นไหมนะคนวิ่งไปแล้วหนึ่งคนวิ่งสองคนวิ่งข้างบนที่สามก็วิ่งไปตอนแรกพี่วินเหมือนจะไม่เห็นแต่พอเขาเห็นปุ๊บเขาก็วิ่งไปเหมือนกัน
ทุกคนที่ไม่รู้จักคุณก้อยวิ่งไปช่วยแต่ เพื่อนที่มา ด้วยกัน เออนี่ไง มันแปลกตรงนี้อะค่ะแล้วกลายเป็นว่าพอพอเรียกกู้ภัยเรียกคนมาช่วยเสร็จปุ๊บตัวเองขับรถไปทอดกฐินต่อ คือสมมติสมมุติว่าเรื่องที่เขาเล่ามาเป็นเรื่องจริงอะ มันก็น่า น่าสงสารคุณก้อยนะถ้ามีเพื่อนที่แบบว่าเราเป็น ลมหมดสติแต่คน รู้จักอยู่ไหน เนาะไปเฉยเลย อืม นั่นแหละอืม ไปแล้วเพื่อนไม่ช่วยอะ
จังหวะที่เนี่ยเขาหันไปมองแล้วเดินผ่านไป ก็คือทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งทั้งมาด้วยกันไม่เห็นได้ไงคนวิ่งกันหมด ขนาดนั้นเขาบอกเขาไม่เห็น แล้วกลับ ไปที่ และ นี่วิ่งกลับไปที่รถวิ่งกลับไปที่รถก่อนแล้วเขาค่อยกลับลงมาแล้วลงไปข้างล่างอีกรอบนึงนะก่อนที่จะไปขึ้นรถแล้วขับออกมา
เนี่ยเดินมาดูแต่เดินดูอยู่ตรงนี้ คือถามว่าอยู่ตรงนี้จะไม่เห็นได้ยังไง พี่วินยังเห็นเลย ใช่ แล้วเขาบอกเขาไม่เห็นและที่ครอบครัวคุณก้อยทั้งแม่ทั้งพี่สาวรุ่นพี่คนสนิทคุณก้อยสงสัยเป็นเพราะว่าตอนแรกที่โทรไปแจ้งข่าวนี่คือตอนจะวิ่งขึ้นรถขับออกไปแล้วนะคะตอนแรกที่โทรไปแจ้งข่าวแอมบอกหรอจริงหรอไม่รู้เรื่องเลยเกิดอะไรขึ้นน่ะ เอืมเพราะว่าวินมอเตอร์ไซค์ยังเห็นเลย อืม คนเขาเห็นกันหมดเลย เอ้าแล้วอยู่ที่เดียวกัน ออจนมีภาพกล้องวงจรปิดออกมาถึงได้ยอมรับว่าเออโกหกแหละเพราะว่าวันนั้นน่ะก้อยให้พาไปปล่อยปลานัดไว้เพราะว่าก้อยนัดเจอกับ
กิ๊กไว้ซึ่งตัวเองอะพยายามบอกก้อยตลอดเลยว่าไม่อยากไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้แล้วก้อยก็เป็นคนสั่งว่าอย่าบอกใครนะก็เลยต้องโกหก ใช่ แล้ว คือ อืมซึ่งสุดท้ายแล้วทุกคนก็บอกว่าคือด้วยคำให้การทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็เอ่อสาเหตุที่บอกว่าเอาของเพื่อนไปทิ้งขยะ โนะขับรถออกไปแล้ว ไม่ได้ สนใจเลยเหรอ โทรศัพท์ใช่ไหม ทรศัพท์มือถือซึ่งในในมือโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีกระ
เป๋าคุณก้อยกระเป๋าหลุยแล้วก็มีกระเป๋าสตางค์ซึ่งในนั้นมีเงินสดประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาท ก็บอกเขาเอาไปทิ้งขยะหน้าบ้านหมดแล้วเพราะว่าไม่อยากคุกข้องเกี่ยวกับคุณก้อยและเรื่องนี้อีกเพราะไม่เห็นด้วยที่เพื่อนอะคบ กิ๊ก คือทุกคนก็เลย บอกว่าฟังไม่ขึ้น แต่ประเด็นคือตอนนี้คนก็มองว่าแบบคือเขามีทนายใช่ไหมคะ ซึ่งได้ยินแว่วๆว่าเขาจะไปเปิดใจค่ะ บ้า มันเกี่ยวอะไรวะก็ดูแปลกๆเนาะประหลาดหมดทุกอันอืม กับทางช่องสามกับคุณสรยุทธ์ คนเดียวไม่แน่ใจนะไอ้ที่ได้ยินมายังไม่รู้ว่า confirm ไม่ confirm แล้วไม่เปิดใจที่อื่นแล้วเขาจะฟ้องด้วยคน ที่เหมือนแบบไปอืมเขาจะเปิด ใจคุณสรยุทธ์คนเดียวอ๋อ
กล่าวหาเขาซึ่งจริงๆก็ถึงบอกว่ามันก็ยังฟันธงไม่ได้ก็ต้องรอให้ทางเขามาชี้แจง ว่าตกลงยัง ไง แต่ที่จับเนี่ยคือหมายจับข้อหารักทรัพย์เพราะว่าการที่เขาเอาทรัพย์สินคุณก้อยแล้วเอาไปทิ้งอันนั้นถือว่าลักทรัพย์ไงคะ อ่าแต่ตำรวจเข้าไป จับกุมแล้ว แต่นี่คือชัดเจนนะวันนี้ตามหมายจับศาลอาญาคือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดย ไตร่ตรองไว้ก่อนแล้ว ถูกต้องอันนี้คือ ไปจับแล้วเพราะว่าเขาไป เจอของกลาง เขาไปเจอของกลางเป็นขวดไซยาไน อะ ออกแล้ว ใช่ไหมคะ อะ อ๋อเพราะว่าได้ ผล ไซยาไนด์
จับข้อหานี้เกิดขึ้นมา ทีเนี้ยตอนนี้คือหมายถึงว่าจะไปไล่เลียงสำหรับเหยื่อราย อื่นที่ เป็นก่อน หน้านี้ มาแล้วเนี่ย มันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันหรือเปล่ายังไงอันนี้เขาต้อง กำลัง ไปตามเรื่องนี้อยู่ อืม ค่ะ เนี่ย เคส อื่นๆอืมเจ็ดศพ ก่อนหน้านี้ดู อัปเดตตอนนี้ก่อนเนาะ เจ็ดศพปะลูกไป ฟังเสียงบิ๊กโจ๊กสักนิดนึงไหมฮะขอฟังเสียงหน่อย อืม อืม วันนี้ประเด็นสำคัญนะครับ
ที่จะมัดตัวผู้กระทำผิดให้ได้นะฮะตั้งแต่เหตุเกิดตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะจนถึงปัจจุบัน นะครับมาวันนั้น
วันนี้เนี่ยในการจับกลุ่มนะครับการขอมัดหมายจับได้เนี่ยถือว่ามีพยานฐานที่เพียงพอ
แต่วันนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับนะก็คือในส่วนผู้ตัวผู้ตายทั้งหมดเนี่ย
ก็คือคนแวดล้อมทั้งนั้น แวดล้อมที่ไหน แวดล้อมตำรวจ
แวดล้อมอยู่ที่แฟลตตำรวจเป็นตำรวจ เพราะนั้นก็เป็นบุคคลใกล้ชิดทั้งนั้นนะครับ
จะเห็นได้ว่าเป้าหมายอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นการกระทำของเขาเนี่ยเขาต้องรู้ว่า
เป้าหมายเนี่ย มีสตังค์หรือไม่มีสตังค์เป็นใครบ้างและทำอะไรอยู่
ค่ะ ถ้าสมมุติอีกเจ็ดศพถ้าสมมุตินะ เกี่ยวข้องกันหมด อืม
ก็บอกเนี่ยอาจจะเป็น ฆาตกรต่อเนื่องเลยอะ ทำละครเถอะ อืมแต่ทนายของของคุณแอมเขาบอกว่า
คุณแอมอะโชคร้ายที่บังเอิญอยู่กับคนที่เสียชีวิตทุกคน
ทนายพูดทนายพูดอืมทนายของเขาพูด นี่ไงคือจุดร่วมการเสียชีวิตเนี่ย
คือเป็นคนรู้จักกับนางสาวแอมหมดเลยเป็น บุคคลที่เกี่ยวข้องกับวงการตำรวจ ใช่
ใช่ ก่อนเสียชีวิตไอ้ความแปลก คือต้องนัดเจอกับนางสาวแอมตลอดเลย คือ
อ่า แล้วเสียชีวิตแบบเดียวกัน เจอปุ๊บจะมีอาการป่วยฉับพลันหมดสติ
เสียชีวิต ทุกคนเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินหมดเลย อืมนี่ไงเห็นไหม นี่แหละค่ะ
มันก็เนอะมันก็ดูเอาตรงมันก็มีความเชื่อมโยงไหมเนาะตำรวจเขาก็บอก
ฉันว่าแต่ตำรวจเขาน่าจะสืบแล้วมันมีตำรวจสองคนประชาชนห้าคนเนี่ย
ที่เสียชีวิตที่ที่เป็นเหยื่ออืมตำรวจยังตายเลยเหรออืมก็คือเขาไปใน
คือยังไงดีล่ะอย่างเคสตำรวจอย่างนี้คือรู้จักกันเหมือนเพื่อนแนะนำให้รู้จักกันเป็นเพื่อนอย่างนี้ค่ะ
นึกออกไหมคะเราก็ คือ ก็เพื่อนอะก็คงไม่ได้ระแวง เราก็ไว้ใจอะถูกต้องไหม
ถ้าสมมุติเราก็ไม่รู้ความผูกพันความสนิทสนมกับเขามากขนาดไหน มันคือด้วยความที่เขาใช้ไซยาไนด์อย่างเงี้ย
มันไม่รู้ บางทีเราไม่รู้ไง มันตายเร็วมากเลยนะ ไม่แล้วคือมันมันทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวใช่ไหมคะ
บางทีมันอะฮีสโตรกมันก็หัวใจล้มเหลวคือถ้าใครที่ไม่สงสัยอย่างนี้
คนก็จะคิดว่ามันเป็นเรื่องของโรคหัวใจเรื่องของ heat stroke เรื่องของอะไรเส้นเลือดเส้นเลือดอะไรเงี้ย
แต่นี่ครอบครัวนี้ด้วยความที่หนึ่งมีกล้องวงจรปิดสองมันมีคำโกหกจากที่รู้จักกันมานาน
เพราะว่าครอบครัวคุณก้อยรู้จักคุณแอมมาเป็นสิบปีนะแม่รู้จักกับคุณแอมมาเป็นสิบปีเลย
เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อันนี้มันประหลาดมาก
เขาก็เลยสงสัยแล้วขอให้ตรวจสอบถึงได้เจออืมอืม

หล่อนเริ่ม เก่งแล้ว เนาะ มันมีเชื่อมโยงมันมีการแบบ
มันแบบเนี่ยคนบอกว่ามันบังเอิญเกินไปไหม

มันจะตายอะไรกันง่ายอย่างนั้นวะ ไปปล่อย ปลาแต่ประเด็นคือ
แปลว่าตำรวจมีหลักฐานที่แน่นจริง

แต่พอเวลาไปไล่เรียงไปแล้วมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นอีกหลายรายเหมือนกัน
ก็ต้องตรวจสอบความเชื่อมโยงค่ะหลังจากนี้
เอ้าไขข้อสงสัย ศาสนาคริสต์ห้ามดูดวงจริงไหม

คือจริงแล้วถ้าดูในแบบถ้าดูในพระคัมภีร์เลยค่ะ
มันก็จะมีคำสอนที่บอกเอาไว้ว่าคือเหมือนเรามีพระเจ้าเราเชื่อในพระเจ้าอย่างเงี้
พระเจ้าก็มีแผนการให้เราพระเจ้าให้อิสระในการใช้ชีวิต
มีแผนการให้เราคือพระเจ้าก็จะมีในไบเบิลจะมีเขียนบอกไว้อยู่แล้วว่า
อออย่าแบบอย่าเชื่อคำทำนายอย่าฟังคำทำนายจากคนดูดวงคนไทยไพ่หรืออะไรแบบนี้
เนี่ยมีหลายบทเลยค่ะอย่างอันนี้เฉลยธรรมบัญญัติก็บอกว่า
ห้ามใครให้ลูกชายหรือลูกสาวขอแปลเป็นภาษาพูดเนาะ
ไปแบบลุยไฟหรือบางทีคือบูชายันเป็นคนทำนายเป็นหมอดูเป็นโหน
เป็นหมอผีเป็นคนทรงพ่อมดแม่มดแล้วก็อย่าฟังผู้พยากร
คนช่างฝันหมอดู คือมันเป็นมันเป็นบทบัญญัติที่
เขามีของเขาตั้งแต่โบร่ำโบราณ
ใช่ค่ะเพราะว่าในศาสนาคริสต์คือเราก็จะเชื่อในพระเจ้า
สูงสุดเราไม่ได้นับถือในในสิ่งอื่นไม่ว่าจะเป็นร่างทรง
คือทางเพจเดินกับพระเยซูเขาออกมาให้ข้อมูลเลยถึง
ริงว่าทางศาสนาคริสต์เนี่ยพระคัมภีร์สั่งห้ามชัดเจน
ว่าไม่ให้เป็นหมอดูแล้วก็ไม่ให้ไปดูหมอ
เราก็ดูดวงนะฮะพระคัมภีร์กล่าวว่า
หากใครในพวกท่านยอมให้บุตรชายหรือบุตรหญิงของตนลุยไฟ

เป็นโหนหรือนักวิทยาคม

ปรากฏมันเป็นดราม่า ดราม่าเขย่าเวทีนางงามมิสแกรนด์ไทยแลนด์ ใช อืม
แฟนแฟนนางงามก็จะรู้กันเลย หลังจากการให้แฟนคลับเนี่ยอืม
โหวตว่าใครมีคะแนนสูงสุด สามอันดับแรก ก็จะได้ดูดวง ค่ะ อืม
ปรากฏว่าเชอเอมชายาธนุษย์นะฮะสอนทัศน์เนี่ย
มิสแกรนลำพูน
หนึ่งในผู้ชนะโหวตจากแรงด้อมเนี่ย
เดี๋ยวนี้นางงามก็ด้อมเขาเยอะมากนะ

ถ้าสมมุติคุณได้สามอันดับเนี่ยคุณจะได้ดูดวง

ถ้าเป็นหลายคนอาจจะชอบเขาบอกเขาไม่ดูดวงเขาให้เหตุผลอย่างนี้
ว่าเขาเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์
จากเหตุการณ์ดังกล่าวมันก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จน

คือสอนตั้งแต่บนวันนั้นจัดไมค์สอนต่อหน้าใช่ไหมจนถึงขั้นสุดท้ายแล้วอะ
เชอเอ็มก็คือวางไมค์แล้วก็เดินออกไป
แล้วหลังจากนั้นพี่นวัดก็โพสต์สตอรี่รัวเลยเหมือนกัน
ถึงวันนี้เลยมั้งที่แบบเขาจะรู้กันว่า

ปากดีสมองต้องดีพฤติกรรมต้องดีด้วย
ถึงจะอยู่กับ ได้นะฮะ แกรนได้
ซึ่งมิสแกนหลังนี้ก็แบบว่าเป็นเป็นสถาบันแล้วเนอะ

เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันมีการแบ่งพักแบ่งพวกกันเลย
บางฝ่ายก็มองเป็นการยัดเยียดชุดความคิดให้กับคนอื่นทำตามหรือเปล่า
รวมถึงตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อเท็จจริง
ว่าอย่างที่เมื่อกี้เราบอกว่าศาสนาคริสต์เขามีจริง
ว่าห้ามดูดวงดูดวงคนที่ เคร่งจริงจะเป็นอย่างนั้นอืม
คือต้องบอกว่าคืออย่างอย่างเคสนี้มันมินว่ามันต้องแยกสองเรื่อง
เรื่องหนึ่งคือเรื่องของกิจกรรมบนเวทีในการประกวดใช่ไหมคะ
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
เพราะศาสนาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ซึ่งมันก็ไม่ได้มีการตัดสินกันหรอกว่าเชื่อแบบไหนถูกเชื่อแบบไหนผิด
เพียงแต่ว่าเหมือนอย่างทางเชอเอมเนี้ย
เขาเลือกที่จะเชื่อและปฏิบัติว่าเขาไม่อยากดูดวง
เขาก็เลยปฏิเสธที่จะดูแต่ก็ไม่ได้แปลว่า
ทุกคนที่เป็นคริสต์ห้ามดูดวงไหม
คืออันนี้คือหลักคำสอนบอกแบบนั้นก็จริง
แต่สุดท้ายมันก็แล้วแต่บุคคล
คือถามว่ามีคริสต์บางคนที่ดูดวงไหม
ก็มีนะคะไม่ใช่ไม่มีใช่ไหมคะถูกไหมคะ

สบายใจที่จะทำมากน้อยแค่ไหน
อันนี้มันคือสิทธิส่วนบุคคลเราบังคับใครไม่ได้อยู่แล้ว

บางทีคนโยงเรื่องอะเอาศาสนามาโยงเรื่องว่าเป็นแบบ
อย่างมันมีมันมีบางคำพูดที่พี่นวัดบอกว่า
เออคือพระเจ้าไม่ได้ให้เราเกิดมา

เกิดมาจากพ่อกับแม่พ่อกับแม่เป็นคนให้ชีวิต
แต่เราจะอยู่ได้ก็คือด้วยตัวเองรู้จักการเข้าสังคม
การปรับตัวอยู่กับสังคมให้ได้อะไรอย่างนี้
ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย

เรื่องที่ว่าการเข้าสังคมปรับตัวสังคม
ทำตามกฎระเบียบของเวทีหรืออะไรอย่างนี้
กับประเด็นเรื่องความเชื่อว่ายังไง
ก็เลยมิ้นเลยรู้สึกว่ามันน่าจะต้องแยกกันมากกว่า
คือถ้าสมมุติว่าเขามีความเชื่อตรงนั้น

คือเขาก็บอกว่ามันก็ควรจะคุยกันก่อน

ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกพอไปถึงหน้างานแล้ว ทำไม

บอกกับสตาฟไปสองรอบแล้วเหมือนกัน

ด้อมเชอเอมอะไรอย่างนี้ก็เลยยังโหวตต่อ

แต่เห็นว่าล่าสุดก็เชอเอ็มก็ออกมาโพสต์ขอโทษ

ล่าสุดก็มีน้องโพสต์ขอโทษไป
ไหนฮะนี่

ขอโทษพี่แพมขอโทษแฟนคลับทุกคนที่ทำให้ถ้าเอมทำกริยาไม่น่ารักไม่ควบคุมอารมณ์และสีหน้า
ไม่ขอแก้ตัวใดแต่เอมจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
สิ่งที่บอสสอนเอมเมื่อวานนี้เอมจะนำไปปรับปรุงตัวเอง
พ่อรักและหวังดีกับลูกทุกคนเสมอเขาว่าอย่างนั้น

แต่อันนี้ก็
สองมุมมินว่าคือต้องมินว่าแยกดีกว่า
มันนั่งมองฉันอย่างนี้ทำอะไรอะ
ไม่ไหว้มันก็คือเราก็แบบบังคับใครเขาไม่ได้
มันก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของการตกลง

คือเหมือนกับว่ามันมันคือแม้กระทั่งจะเรื่องผีเรื่องดวงเรื่องศาสนาอย่างนี้

มันแล้วแต่ความคิดส่วนบุคคลของใครของมันแล้ว
เราไม่มีสิทธิ์ไปเปลี่ยนความคิดของใครเขาได้
เกลียดไม่ได้แล้วก็เราก็ต้องไม่ไปด้อยค่า
ถูกแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องห้ามด้อยค่าห้ามห้ามไปคิดแทนเขาว่า
เหมือนแค่เข้าใจก็พอว่าอ๋อโอเคเขานับถืออันนี้อ๋ออันนี้

คือเหมือนแค่เรารับรู้และเข้าใจแล้วก็เราไม่ทำก็ไม่เป็นไร
การที่เขาทำเขา ก็ไม่ผิด การที่เราไม่ ทำเราก็ไม่ผิดเหมือนกัน ก็ ไม่ได้ผิดใช่ อืม
ก็คืออย่าไปเอาง่ายนะ
อย่าไปเอาเรื่องคนอื่นมาคิดแทนเรา ง่ายสุด อืม
อย่าไปแบบว่าไปแบบว่าโอ้โหแบบไปให้ค่าหรืออะไรเขาอะ
เดี๋ยวกลับมาสอดอสไตล์จำได้ใช่ไหม

สอดอพนันออนไลน์จากสอดอสไตล์เป็นสอดอพนันออนไลน์แล้ว

ก่อนหน้านี้ทุกเพจทุกข่าวก็มีการนำเสนอไปแล้ว สามเดือนครึ่ง ยี่สิบห้าล้าน ค่ะ อืม
ค่ะ สอดอสไตล์ สอดอสไตล์คือเอาง่ายๆเขาไลฟ์สด
ไม่ได้ใช้อะไรนะ ใช้การพนัน เออ ไม่บอกตรงๆเลยนี่คิดว่าทุกคนคือเพื่อนนะ เล่น
ไปเล่นพนันออนเสียยี่สิบห้าล้าน ก็เครียดอะเครียด แล้ว อันนี้ยี่สิบห้าล้านปีนี้ใช่ป่ะ
ปีที่แล้วสิบล้านก็คือรวมกันสามสิบห้าล้าน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ แต่ได้ไม่กลัวได้ไม่อาย
นี่ก็พูดตรงๆ เจอใครก็บอกเออแบบเครียดเรื่องนี้ เครียดด้วยแล้วก็แล้วก็เครียดเรื่องอ้วนด้วย

คือเป็นสองเรื่องที่แบบทำให้เครียดมาก
ไปไม่ได้มันเป็นที่เราเอง เราเราโง่เองอะ เราไม่เก่งเองอะเออเราแบบ หลงทางไป
คือพวกนี้ต้องยอมรับเขาได้เงินอย่างพวกเราก็ทำงานเขาเขาได้เงินจากออนไลน์เยอะ
หมายถึงว่าการถ่ายคลิปอะไรทุกอย่างเนี่ยเขานางได้เงินตลอด
ปรากฏนางบอกเมื่อปีที่แล้วหมดไปสิบล้าน
ปีนี้หมดไปยี่สิบห้าล้านภายในสามเดือนครึ่งอืม
ก็เลยเครียดจริงแล้ว
น้องเส้นได้พิมรดาแววไทยส่งนะฮะ
เรารู้จักเขาในสอดอสไตล์เป็นยูทูบเบอร์

วันนี้เขาเดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญ
ทางเทคโนโลยีฮะแล้วก็พนักงานสอบสวน
อย่างที่บอกสอดอสไตล์เนี่ยเขาเปิดเผยว่าตนเนี่ย
มาให้ปากคำกับตำรวจในฐานะพยาน
โดยยอมรับว่าตัวเองเล่นการพนันออนไลน์จริง มีเพียงเว็บไซต์
ใหญ่เว็บเดียวแต่ไม่เปิดเผยว่าเป็นเว็บไหน เนื่องจากเป็น
ข้อมูลที่พูดคุยกับตำรวจไปแล้วเงินส่วนมากที่เสียไปนั้น
เป็นการเล่นพนันที่คาซิโนในต่างประเทศ
คือไม่ได้เล่นออนไลน์ไปเล่นตามต่างประเทศ

ก็คือเสียไปล้านกว่าบาทเอง
คือไปนั่งเล่นตามคาซิโนอะ ยี่สิบล้านบาท
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งข้อหาตนในฐานเล่นการพนันในราชอาณาจักร

สักถามเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขากับนายแทนไทยนรงกูล
แล้วก็นายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์นั้น

เพราะภาพถ่ายร่วมกันนั้นน่ะปรากฏไปนั้นเป็นคลาสอบรมเรื่องเงินดิจิตอล นะ

ตัวเองเคยถูกส่งไปเรียนที่ดูไบ
ตอนนั้นเหมือนไปเป็นคลาสเรียนตัวเองโดนส่งไปเรียนที่ดูไบ
พลตำรวจโทวรวัตรฮะวัดนครบัญชา
ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกล่าวว่า
จากนี้ตำรวจจะนำคำให้การของนางสาวพิมรดาเนี่ย
แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ก็จะมีการสืบสวน
การตามขั้นตอนต่อไปฮะไปฟังมีเสียงเขาไหมลูก
ไปฟังเสียงเส้นได้กันนิดนึง ไปเล่นคาสิโนต่างประเทศ แต่ว่า แต่ที่เล่นออนไลน์คือเล่นในประเทศไทยอยู่บ้านกดอยู่บ้าน ใช่ค่ะ เป็นอย่างนั้นค่ะ ซะส่วนใหญ่ อยู่บ้านใช่แค่นั้นเลยค่ะ แล้วก็ไม่กี่ครั้งเนี่ยครั้งเดียว ครั้งเดียวแล้วเราก็เล่าถึงตอนที่เรากดแค่นั้นว่ามันหายอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยค่ะ มีตั้งแต่แรก ๆ เลยตั้งแต่จนถึงณปัจจุบันยังมีแต่ว่าเราไม่เคยรับการพนันแม้แต่ครั้งเดียวหนูไม่เคยรับเลยแม้ขนาดเขา
จะให้แบบว่าซื้อแบบเป็นสิบล้านแบบสามล้านซื้อเป็นแพ็คเกจเหมา
หนูยังไม่เอาเลยหนูผิดพลาดแล้วอะหนูก็เอามาบอกคนอื่น
แค่ว่าเฮ้ยหนูพลาดอย่างนี้นะอย่าทำเหมือนหนูนะ
แค่นั้นเองด้วยความจริงใจและเจตนาที่ดี
สิ่งนี้มันเป็นเงินร้อนแล้วก็มันเป็นเงินที่ค่อนข้างจะ
เขาเรียกว่ามันสกปรกอะเนาะ
เพราะว่าถ้ามันไม่สกปรกมันไม่ทำให้ชีวิตเราล่มจมอย่างนี้หรอกค่ะ
เนี่ยเขาก็ออกมาที่เขามาพูดเพราะเขาอยากจะเตือนทุกคนว่าอย่าเลย
เขาเล่นอะไรแล้วมันกลายเป็นว่ามันเสียไปหมด
เงินร้อนทุกอย่างมันก็ไม่ได้โอเค
เขาบอกว่าเงินร้อนด้วยอืมโอ้เนอะ
ถ้าตีกับแฟนเขาอะแฟนเขาที่หล่อตีกัน

แฟนเขาเตือนตลอดแต่นางก็บอกเออนางก็แบบตอนนั้นนางก็ดื้อ
พอเวลาเล่นแล้วมันกลายเป็นมันลงไปเรื่อยเขาก็พูดชัดเจนเลย
พอมันลงปุ๊บอยากได้อีกฉันก็เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อย่างนี้อืมนั่นแหละ
สาธารณสุขเองเขาก็เลยออกมาบอกว่าอย่าเพิ่งตระหนกไป
เพราะจริงแล้วเนี่ยคือมันคล้ายกับไข้หวัดใหญ่เลย

คือเอาง่ายเนี่ยเขาบอกว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็คือ
มีมาเป็นร้อยปีแล้วก็มันก็ไม่ได้หายไปไหนเพราะว่ามันมีการกลายพันธุ์
แล้วก็เราก็ต่อสู้กับมันมาตลอดนั่นแหละ
คือเชื้อมันจะกลายพันธุ์ก็ต้องต่อสู้กับมัน
หรือว่าอย่างไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมีทั้งวัคซีนแล้วก็ตัวยารักษาทั้งคู่เลย
แล้วลักษณะมันจะมาใกล้กันนะคะคือมาทั้งคู่เหมือนกัน
คือระบาดช่วงหน้าฝนเหมือนกันแบบนี้
คือความชื้นสูงปุ๊บไม่ร้อนมาก
ตัวการสำคัญที่มันทำให้แพร่ก็คือเด็กนักเรียนที่แบบว่าเปิดเทอม
เปิดเทอมที่ไปรวมตัวกันก็จะนำเชื้อเนี่ยทำให้ติดกลับมาสู่ครอบครัวด้วย
ซึ่งปีนี้เขาบอกว่าถือว่าเป็นโซโลแกนที่เราควรจะต้องป้องกันทั้งคู่ในเวลาพร้อมกันคือ

ก็เลยบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องกังวลก็คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยค่ะที่เราเห็นตัวเลขที่มันเยอะขึ้นเนี่ย
มันก็เขาบอกว่าให้ความสำคัญไปที่ผู้ป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตจะดีกว่า
โดยสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตห้ารายในรอบเจ็ดวัน
ถ้าเกิดเราหารเฉลี่ยกันไปเนี่ยคืออะ
ต่อวันก็คือไม่ถึงหนึ่งรายแล้วส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นผู้ป่วยที่แบบ
ไม่ได้รับวัคซีนตามกำหนดอย่างนี้นะคะ
ดังนั้นก็เลยอย่าไปกังวลว่าจะติดเชื้อ สองถึงสามพัน ราย

ก็ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยเหมือนเดิมแหละเนาะ ค่ะ
ล้างมงล้างมือใส่หน้ากากอะไรแบบนี้นะคะ
เอาไปพักสักครู่หนึ่ง พักเบรกกันสักครู่นะฮะ
เดี๋ยวกลับมาฮะ

ปิยะด้วยนะคะ ปรบมือต้อนรับคุณก้องปิยะเข้าสู่รายการค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ ก้อง สวัสดีค่ะ เนาะ
เดี๋ยวนี้เรตติ้งละครดีแล้วไม่ค่อยโทรหาแล้ว
ก่อนละคร on air นี่โอ้ยโถจังนาง happy แล้ว

วงการบันเทิงมีประเด็นให้ตามเผือกกันอีกแล้ว
กล้องปียะมาเมาส์เผาความลับวงการบันเทิง
ในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม
เมื่อเจนิเฟอร์คิมถามว่าเอาซุปตาก็เมื่อก่อนไงเธอ
ก้องปิยะเขาแบบว่าเป็นอีเวนต์ที่ชอบ
ไม่ใช่เจ้าแม่เอาอีเวนต์ชอบเอาคนที่เป็นข่าวมาเจอกัน
เขาบอกเวลาคู่ไหนบาดหมางกันอยู่แล้วก็ชอบเชิญมางานเดียวกัน

เขาแยกห้อง เขาแยกห้อง
จะมาเจอกันจริงแค่บนเวทีอย่างเดียว
ให้พิธีกรอยู่ตรงกลางจริงหรือไม่
ฮะ เออ นี่นี่ถามใคร

หนูชอบในคำตอบที่ถามพี่ก้องถามพี่ก้องค่ะมันมีข่าวนะ

ความลับตายไปกับตัวดิฉันเถอะค่ะ อ้า โ ถ เขา เหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงเล่าซิเล่าซิ
อุ้ยมีตั้งหลายเหตุการณ์คุณเอ้ยก็แต่ละคนก็มีฤทธิ์กันทั้งนั้นนั่นนะคะ
ถ้าเกิดจะเจอรุ่นใหญ่นะคะที่แบบบางทีก็ไม่ถูกกัน
ทั้งคู่ให้เขาแบบว่ามาออกงานได้อย่างมีความสุขไงคะคุณมดดำ พี่ก็เลย
ก็เลยใช้วิธีการหมายถึงว่าแยกห้องแต่งตัวอย่างนี้หรอคะ
ประเด็นปุ๊บมาไม่ได้แต่เขายอมมา
เวลาที่จะแต่งตัวก็ต้องแยกห้องกันอยู่
หรือว่าเวลาที่ เอ่อ จะการเดินทางการจะเดินมาที่เวที

พอลงเวทีก็ขึ้นคนละฝั่งขึ้นคนละฝั่งก็ยืนแล้วก็พิธีกรอยู่ตรงกลางแล้วก็มีคนอยู่ตรงกลางแล้วก็ค่อยพูดคุยกันอย่างนี้ อีกคนหนึ่ง

บางคนดังแล้วเรื่องเยอะ
ถึงขั้นขอเครื่องกรองอากาศ

คุยกัน ก่อนใช่ พิธีกรไปต่างจังหวัด กินกาแฟยี่ห้อที่เป็นรูปดาว
สั่งเด็กไปซื้อในห้างก็ไม่มีต้องไปซื้อที่อื่น
หายากมากเพราะตอนนั้นยังไม่แพร่หลาย
พอซื้อมาผิดก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด

ใครอะคะ นางบอกว่า
ต้องบอกไปสิว่าไม่ใช่มดดำแน่นอน
ไม่ใช่มดดำแน่นอน อ่า อ่า

ไม่มีที่ซื้อพิธีกรร้องกรี๊ดกรี๊ด

คุณไปประชุมต่อเถอะไหนขอดูพระเอกคุณหน่อยสิใครอะ

ออกข่าวใส่ไข่อยู่ สวัสดี

ทำไมเธอเอาไปแคสที่บ้านเธอล่ะ

เคค่ะ พี่ก้องขอบคุณนะคะ

เกลือพริกแกง ข้าวใส่ไข่

เวลา